มาติดตามข่าวกันต่อนะครับมาดูอุบัติเหตุจนทำให้เสียนายตำรวจฝีมือดีของภาคเก้าเข้าไปนะ
ใช่ค่ะซึ่งนายตำรวจนายนี้จะไปตามคดีที่จังหวัดพัทธลุง
ทีนี้ขับรถมามาจากสงขลาปรากฏว่ารถเนี่ยแหกโค้งแล้วก็ไปตกสระน้ำ
ทำให้นายตำรวจน้ำดีคนนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งตำรวจจากสภ.เกาะนางคำเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีรถตกสระน้ำ
แล้วคนขับเนี่ยเสียชีวิตทีนี้ค่ะตอนตอนเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ย
กู้ภัยเขาก็ต้องเอาสลิงมาดึงเป็นรถเชฟโรเล็ตเจ็ดที่นั่ง
ซึ่งดึงขึ้นมาจากน้ำจุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะสระตรงนั้นมันเป็นสระกว้างสิบเมตร
ยาวสิบเมตรมันลึกห้าเมตรอยู่ริมถนนสายชะแลปากพยูน
ที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
แล้วพอดึงรถขึ้นมาได้แล้วเนี่ยนะคะ
พบว่าคนขับเนี่ยคือพันธุ์ตำรวจตรีประจวบสุวรรณรัฐอายุ ห้าสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นสารวัตรสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรภาคเก้า

น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง
ดูตามร่างกายต่างไม่เจอบาดแผลอะไร
แต่ว่าพอดูแล้วเนี่ยนะเหมือนกับ ผู้ตายเนี่ยพยายามจะตะเกียกตะกายออกจากรถออกมานะคะ
ซึ่งไปดูด้านนอกบ้างค่ะจุดที่เกิดเหตุตรง
มีรอยเบรกอยู่ตรงทางโค้งก่อนที่รถจะพุ่งตกสระน้ำ

ในรถเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูเจอเจออาวุธปืนสั้นสามกระบอก
แล้วก็มีเครื่องกระสุนมีอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำทรัพย์สินมีค่าที่เจอในรถมอบให้กับญาติ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าจะเอาสลิงดึงรถขึ้นมาได้

ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมานะคะ
จากบ้านพักที่อำเภอสถิงพระที่สงขลาตอนตีสี่
ตีสี่ครึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมของเมื่อวานนี้

อย่างที่บอกไปที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลา
เพื่อที่จะไปพบกับกำลังตำรวจกองปราบปรามและตำรวจพัทธลุง
ที่สพเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
เพราะว่าตำรวจน้ำดีรายนี้ที่เสียชีวิตเนี่ย
กำลังทำคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงนะครับ
ก็คือคดีที่กลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงสองพี่น้อง
ตายคาถนนริมถนนสายเอเชียหมู่๘
ที่ตำบลเขาชายสนอำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุง
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
เป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายขับรถประกบยิงสองพี่น้องที่มีอาชีพตัดไม้ขายนี้
และตำรวจกำลังสืบเลยนะฮะว่าสาเหตุที่สองพี่น้องถูกยิง
เพราะว่าไปลักลอบตัดไม้ยางพาราในสวนของผู้อื่นหรือไม่
คดีกำลังเข้มข้นเลยกำลังพยายามคลี่คลายเลย
แล้วก็พันธ์ตำรวจตรีประจวบสุวรรณรัฐถือว่าเป็นมือสืบฝีมือดี
เป็นสารวัตรสืบภาคเก้าที่ต้องทำคดีนี้ด้วย
ทีนี้ขับรถไปยังจุดนัดหมายซึ่งจริงเขามีการนัดหมายกันหกโมงเช้า

แต่ผู้ตายไม่ได้มาตามนัดไม่ได้มาตามเวลา
และไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์ได้
ใช่ค่ะอุ้ยทีนี้นะทั้งภรรยาทั้งญาติทั้งผู้บังคับบัญชาลูกน้องเนี่ย
ตามหาตัวพันตำรวจตรีประจวบเนี่ยทั้งวันเลยไม่เจอ
ไปตรวจสอบสัญญาณมือถือครั้งสุดท้าย
สัญญาณมือถือเนี่ยมันหายไปตรงนี้ตรงจุดสระน้ำอะค่ะ

คุณผู้ชมกลางวันก็ออกมาตามหาตรงสระน้ำตรงนี้แล้วนะ
แต่มันมองไม่เห็นเพราะว่าสระน้ำคือมันมีเหมือนกับแสงแดดมันสะท้อน
แล้วมันก็จ้าจนช่วงค่ำมาเจอรถที่จมอยู่ที่สระน้ำตรงนี้นะคะ
ทีนี้ทางภรรยาของผู้ตายเนี่ยพร้อมลูกก็เดินทางมาดูในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วเห็นว่าสามีเสียชีวิตอยู่ในรถ
แล้วสภาพคือสามีพยายามจะช่วยตัวเองออกมาจากรถ
แต่ว่าโดนน้ำดันเข้าด้านในจนขาดอากาศหายใจ
ตอนนั้นภรรยาร้องไห้พร้อมกับลูกทั้งสามคน
เพราะว่าขาดสามีซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวไป
แล้วก็สำหรับตำรวจนายนี้นะพันธบรวจตรีประจวบนะฮะ
ถือว่าเป็นตำรวจฝีมือดีของภาคเก้านะครับ
ที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาแล้วก็เพื่อนร่วมงาน

ก็เป็นตำรวจฝีมือดีของชุดเฉพาะกิจของจังหวัดสตูนเขาเหมือนกัน
จนเป็นที่รู้จักเลยเรื่องลือชื่อเสียงเลยนะฮะ
แล้วก็จากนั้นได้ย้ายปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้
สอบได้เป็นนายตำรวจชั้นศัลยบัตร
แล้วก็ดำรงตำแหน่งสารวัตรสอบสวนของสภ.ท่าแพจังหวัดสตูลนะครับ
ที่ผู้บังคับบัญชาจะดึงมาอยู่ที่ภาคเก้า
ในตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสอบสวนสองของภาคเก้า
และกำลังทำคดีใหญ่ในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงแต่ว่ามาเสียชีวิตซะก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ครอบครัวจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
เป็นคืนแรกที่อำเภอสถิงพระที่สงขลาค่ะแสดงความเสียใจด้วยนะคะ